มีช่างเชื่อมครับตกจากนั่งร้านส้นเท้าแตกสองข้างยืนไม่ได้

จากห้องฉุกเฉินเพื่อมาให้ญาติช่วยหน่อยเถอะ
แล้วก็กลายเป็นภาพนี้คุณผู้ชมนะฮะ
ผู้สื่อข่าวได้ไปเจอกับคนเจ็บแล้วก็คนที่โพสต์เฟซบุ๊คเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็ย้อนกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางประหัน
หลังจากที่ตอนแรกไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
แล้วก็ไปเจอทีมเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินพูดจาไม่ดีใส่ครับ
คนเจ็บชื่อว่านายวีระศรีอ่อนรอดอายุสี่สิบเอ็ดปี
สภาพเนี่ยใส่เฝือกอ่อนอยู่นะส้นเท้าเขาหักสองข้างเลยเดินไม่ได้ครับ
นายวีระเล่าให้ฟังแบบนี้เขาเป็นช่างเชื่อมที่โรงงาน
ตอนไปทำงานเกิดมันมีนั่งร้านซุดตัวเขาต้องกระโดดลงมา
แล้วส้นเท้ากระแทกพื้นส้นเท้าหักเลย
ก็ไปรักษาตามสิทธิ์บัตรทองที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
ตอนช่วงสิบเอ็ดโมงของเมื่อวานนะฮะคุณหมอก็ใส่เฝือกอ่อนให้
เอายาไปกินที่บ้านตกเย็นมันปวดขึ้นมาครับทนไม่ไหว
ก็เลยขอไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดแทนเพราะมันปวดมาก
ไปถึงปุ๊บไปนอนรอในห้องฉุกเฉินครึ่งชั่วโมง
ไม่มีคนมาดูขอยาแก้ปวดหน่อยเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ไม่ยอมพูดอะไรด้วย
เขาก็ถามกลับมาจะเอายาอะไรเขาก็ตอบว่าเอายาอะไรก็ได้
ผู้ป่วยก็ต่อไปนะฮะจากนั้นเจ้าหน้าที่หายไปนานครับ
ตอนนั้นผู้ป่วยเข้ามาในห้องฉุกเฉินเยอะ
ก็มีการเปลี่ยนกันไปทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยคนอื่น
แล้วก็มีพยาบาลคนอื่นอยู่หลายคนเหมือนกัน
ตัวคนเจ็บเองเขาก็ตะโกนขอผมพบญาติหน่อย
แต่ก็ไม่มีใครสนใจเขาเลยนะด้วยความเจ็บนะเจ็บมากจนโมโห
ก็เลยตะโกนไปว่าถ้าไม่ตามให้เนี่ยผมจะเดินไปตามเองแล้วนะ
แล้วก็มีผู้ชายท่านหนึ่งนะใส่เสื้อชมพูชมพูในห้องฉุกเฉิน
ตะโกนอยากไปก็ไปเลยอยากไปก็เดินไปเองเลย
ตวาดใส่กลับมาเขาก็เลยอะลุกจากเตียง
ปุ๊บล้มเลยเพราะเจ็บส้นเท้ามากยืนเองไม่ได้
หลังจากที่ล้มไปก็ไม่มีใครสนใจอีกฮะ
สุดท้ายตัดสินใจคลานออกมาไปที่ประตูห้องฉุกเฉิน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่งถ่ายคลิปตัวเขาเอาไว้

จากนั้นหลานเห็นหลานก็เลยเข้ามาประคองขึ้นรถเข็น
ตอนนั้นตัดสินใจไม่เอาแล้วไม่อยู่ที่นี่แล้ว
ย้ายไปยังโรงพยาบาลอื่นโดยให้แฟนมารับไป
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ไม่มีใครสนใจเขาเลยด้วย

ขอปรับความเข้าใจหน่อยขอพูดคุยหน่อยแล้วก็ถามว่าผู้ป่วยต้องการอะไร
แต่เขาต้องการให้ยุติเรื่องระหว่างผู้ป่วยกับโรงพยาบาลได้ไหมเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขการบริการต่อไป
นายประกิจเองยังไม่ได้มีการไปคุยกับโรงพยาบาลต้นเรื่อง

แล้วเดี๋ยวจะมาหาข้อยุติให้กับทั้งสองฝ่ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ